ที่เรื่องราวของนักแสดงสาวสวยคนนี้ดีกว่าแพทย์นับประพา
โอ้โหเธอคนนี้ยังคงเนื้อหอมจริงนะคะ
เพราะว่าล่าสุดเธอก็ออกมายอมรับแล้วว่า
นักฟุตบอลทีมชาติอย่างแบ็คอาทิตย์เนี่ยตามขายขนมจีบอยู่จริง
ใช่ค่ะก่อนหน้านี้เนี่ยหนุ่มแบ็คเขาบอกว่าชอบคุณแพทย์
เพราะว่าอัธยาศัยไมตรีดีสุดเลยนะคะ

มีการขุดคุยประวัติของหนุ่มแบ็คอาทิตย์ออกมาแฉเพียบเลย
ก็บอกว่าเจ้าชู้บ้างก็บอกว่าเกาะผู้หญิงกิน
งานนี้สาวแพทย์นับประพารีบออกมาย้ำสถานะ
ให้ได้ฟังกันแบบชัดเลยนะคะว่ายังโสดสนิทค่ะ
ยังไม่ทันได้ใช้สถานะหวานใจก็ถูกชาวเน็ตสกัดดาวรุ่งซะแล้วล่ะค่ะ
สำหรับนักฟุตบอลหนุ่มดีกรีทีมชาติอย่างแบ็คอาทิตย์
ที่ออกตัวจีบดาราสาวเนื้อหอมแพทย์นับประพา
ด้วยการแท็กชื่อของฝ่ายหญิงบนรูปภาพในอินสตาแกรมส่วนตัว

ความหยอดคำหวานและเปิดเผยว่าได้มีการพูดคุยกับสาวแพทย์จริง
แต่ไม่ทันไรฝ่ายชายก็ถูกชาวเน็ตตีตราว่าต้องการเกาะกระแสดัง
อีกทั้งยังถูกขุดเรื่องพฤติกรรมเช้าในอดีตที่ทั้งเจ้าชู้และหลอกเอาเงินจากผู้หญิง
เกิดเป็นประเด็นดราม่าสร้างภาพลักษณ์ด้านลบให้กับเจ้าตัว
เป็นเหตุให้แฟนคลับนับประพาคินออกโรงปกป้องขวัญใจของตัวเอง
ด้วยการกันซีนว่ายังไงทั้งคู่ก็ไม่เหมาะสมกัน
ล่าสุดสาวแพทย์ออกมาเคลียร์ปมดราม่าดังกล่าว
โดยยอมรับว่ารู้จักนักฟุตบอลหนุ่มจริงแต่อยู่ในสถานะเพื่อน
ส่วนพฤติกรรมเช้าของอีกฝ่ายที่ถูกขุดคุยขึ้นมานั้น
เจ้าตัวเผยว่าไม่ได้ให้ความสำคัญ
เพราะทุกคนที่เข้ามาในชีวิตตอนนี้จะมองผ่านไปทั้งหมด
และไม่ขอทำความรู้จักลงลึกรายละเอียด
ก่อนจะย้ำชัดเจนว่ายังอยากอยู่ในสถานะโสด
เช่นเดียวกับความสัมพันธ์กับนักร้องหนุ่มโตโนภาคิน
ว่าสามารถเป็นได้เพียงพี่น้องที่ร่วมงานกันเท่านั้นค่ะ ก่อนที่เขาจะแท็กเราอะเราอะเขาโทรมาถ
ซึ่งตัวเราไม่รู้ว่าการแท็กของเขาคือแบบอาจจะแท็กหลายคนซึ่งมันไม่ใช่รูปคู่ไม่ใช่รูปอะไรแต่พอทำไปทำมากลายเป็นมีชื่อเราคนเดียวมันก็เลยกลายเป็นประเด็นก็ยังไม่มีใครใช่คุณอยากจะจีบคุณก็ควรจะอยู่ในมุมของคุณทำให้มันอยู่ในถูกต้องรู้ด้วยว่าจุดจุดยืนของแต่ละคนมันเป็นยังไง
แต่พอมันออกมาเป็นอย่างนี้ก็กลายเป็นว่าแพทย์ต้องออกมานั่งตอบคำถาม
เขาก็ขอโทษทุกอย่างขอโทษตลอดเวลาอะไรอย่างนี้

เองก็เป็นคนอนุญาตให้แท็กเพราะแพทย์เองก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นอย่างนี้
เรื่องผู้หญิงขุดคุยเนี่ยแพทย์ก็เห็นพร้อมกับที่มีคนเอามาบอกเรา
ว่าอย่าไปคบนะอย่างนู้นอย่างนี้แล้วก็กลายเป็นตัวเขาเองที่พลาด
ที่กลายเป็นว่ามีคนมาขุดคุยเขาเต็มไปหมดอะไรอย่างนี้
ซึ่งเราไม่ได้ใส่ใจตรงนั้นเพราะเราไม่ได้เป็นอะไรกัน
ไม่อยากไม่อยากเดือดร้อนเรื่องอะไรอีกแล้วอะ
แล้วแพทย์ก็บอกชัดเจนชัดเจนนะคะว่าแพทย์ยังไม่อยากมีแฟน

เพราะฉะนั้นถ้าคุณยืนอยู่จุดที่แพทย์บอกไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ย้ำชัดเลยนะคะว่าแพทย์ยังไม่อยากมีแฟน

สงสัยจะหัวเทียนบอดแล้วล่ะคุณ จ
จริงก็ต้องบอกว่าเธอยังโสดแล้วก็ยังสวย